จากการที่มติของการประชุมอาเซียนนะคะที่จะร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สอง
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกค่ะว่า
ถ้าเกิดว่าจะร่วมมือกันเป็นเจ้าภาพจริงๆนะคะรัฐบาลก็ต้องมีจดหมายมาอย่างชัดเจนเพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปนะคะ
ก็หลังจากการที่มีการประชุมสุดยอดอาเซียนเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะและ
ชาติอาเซียนก็มีมติเห็นชอบนะคะในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมการจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพัน
และเตรียมจะดำเนินการขั้นต่อไปเพื่อร่วมกันเป็นเจ้าภาพแล้วก็เสนอตัวค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้าค่ะว่า
ถ้าหากว่ารัฐบาลไทยมีนโยบายที่จะร่วมมือกันเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจริง
ก็จำเป็นที่จะต้องให้รัฐบาลมีหนังสือนะคะ
แสดงความต้องการเป็นลายลักษณอักษรออกมาค่ะ
เพื่อที่ให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
นำหนังสือที่ว่านี้ไปเสนอต่อสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชีย

สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่สามารถดำเนินการด้วยตัวเองได้ค่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปถามรัฐบาลว่า อยากจะทำต่อไหมถ้า
รัฐบาลเขาทำหนังสือยืนยันว่าพร้อมที่จะให้การสนับสนุนเต็มที่

ถ้าเรายืนยันรัฐบาลต้องมีหนังสือ
ขณะเดียวกันนะคะทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ก็มีความสนใจนะคะที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพ
ส่วนประเทศมาเลเซียได้ขอถอนตัวออกไปค่ะ

ก็ทำให้ผู้นำหลักในการเสนออย่างอินโดนีเซีย

มีความสนใจที่จะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจริงหรือเปล่า
ขณะที่ทางมาเลเซียเองที่เคยถอนตัวไปก่อนหน้านี้
นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียอย่างมหาชีโมฮัมมัติ
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าการจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเดี่ยว
โดยไม่มีแรงสนับสนุนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
แต่การได้แรงสนับสนุนจากชาติในอาเซียน

แล้วก็อยากที่จะลุกขึ้นสู้เพื่ออาเซียนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เลยทำให้มีโอกาสเป็นไปได้นะคะว่า
ไทยมาเลเซียและอินโดนีเซีย
ก็จะร่วมมือกันนะคะเป็นโต้โผหลัก
ในการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้ค่ะ